คุณผู้ชมมาดูเรื่องแปลกกันหน่อยนะคะ
คือไม่แน่ใจว่าสำหรับคุณผู้ชมสำหรับคุณสุภาษาราเนี่ยแปลกหรือเปล่า
แต่เรื่องนี้แปลกสำหรับดิฉันและชาวเน็ตหลายคนนะคะ
ณีไก่ลักษณะของไก่เป็นไก่ตีนโตเป็นไก่พันธุ์นะคะ

ทีนี้ชาวเน็ตเขาก็เลยเฮ้ยมันเป็นไก่ผีปอบเป็นทายาทผีปอบหรือเปล่า
ก็เลยมีการตั้งคำถามแบบนี้คุณผู้ชมคือไก่กินไก่
ทีนี้เราก็เลยไปสอบถามผู้รู้นะคะเป็นนักวิชาการ
จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะท่านบอกว่า
ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ไก่จะกินพวกเดียวกันเอง
อื่นก็มีงูแมงมุมก็กินพวกเดียวกันเนี่ยนะคะ
แชร์ภาพนี้นะคะพร้อมกับขึ้นแคปชั่นบอกว่า
ว่าแล้วลูกไก่หายไปไหนแมวก็ไม่มีงูก็ไม่เข้า
วันนี้เห็นคาตาเมื่อกี้ให้อาหารลูกไก่น้อยวิ่งเล่นกินข้าวอยู่ข้างสุ่ม
แป๊บเดียวเห็นอีกทีคว้ากล้องถ่ายทัน
อารมณ์ปี๊ดมากเอาไงดีเนาะแบบนี้
แล้วเขามีการบอกด้วยนะคะบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
โอ้โหเกือบที่จะยับยั้งชั่งใจไม่อยู่ค่ะเกือบจะไปฆ่ามันแล้ว
แต่คิดได้ว่ามันราคาแพงเนี่ยนะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าปวดใจมากเพราะว่าไก่เนี่ย
ตัวเองก็ไปซื้อมาไก่ตีนโตเนี่ยนะคะ
ส่วนลูกเจี๊ยบก็เป็นของตัวเอง
หลังจากที่มีภาพนี้แชร์ออกไปนะ
ชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์พร้อมกับมีการระบุบอกว่า
ไก่ตัวนี้คือชาวเน็ตเขาให้ข้อมูล
บอกว่ามันเป็นไก่พันไก่ตีนโตสายพันธุ์ของเวียดนาม
หรือมีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกกันว่าไก่สายพันธุ์ดองเต่า
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะเจ้าของเนี่ยเลี้ยงดูไม่ดีหรือเปล่า
ก็เลยทำให้ไก่ใช่อดอยากจนไปกินพวกเดียวกัน
ก็บอกว่าไก่ตัวนี้เป็นทายาทผีปอบแน่เลย
แล้วแต่คนจะคิดนะ เอาไปถึงนู่นค่ะเป็นความเชื่อนะสุดท้ายแล้ว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไม่อยากให้เหตุการณ์ลักษณะนี้
มันปล่อยผ่านเลยไปนะคะเพราะถือว่าก็เป็นเรื่องแปลก
สำหรับสังคมสำหรับใครหลายคนรวมถึงตัวดิฉันเองด้วยเนี่ยนะคะ
ไปสอบถามศาสตราจารย์ดรวุฒิทักษิณธรรม
เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาสัตววิทยาคณะวิทยาศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะคืออาจารย์วุฒิเนี่ยบอกว่า
เรื่องนี้ไม่ถือว่าเป็นเรื่องแปลกไม่ถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติแต่อย่างใด
แต่อาจจะมาจากหลายปัจจัยเช่น หนึ่ง อาหารไม่พอหรือเปล่า

หรืออาจจะมาจากเรื่องของลักษณะนิสัยของไก่สายพันธุ์นี้เนี่ย

กรณีนี้อาจารย์บอกว่ายอมรับนะว่าเห็นได้น้อยมาก
เพราะฉะนั้นอาจจะถือว่าเป็นเรื่องแปลกสำหรับสังคมของเรา
ที่ผ่านมาอาจารย์บอกว่าก็จะเห็นอยู่บ่อยนะคะว่า
ไก่เนี่ยมันก็เคยกินสัตว์อื่นเช่นลูกหนูลูกงูหรือสัตว์เล็กเป็นต้น
รวมทั้งสัตว์อื่นมันก็มีนะคะที่มันกินพวกเดียวกัน
ในหลายชนิดเช่นงูเช่นแมงมุม
เรื่องนี้เนี่ยนะคะอาจารย์บอกว่าต้องไปดูว่าพื้นฐานของเจ้าของเนี่ย
มีการเลี้ยงดูอย่างไร ปล่อยให้ไก่ ก็คือไก่พันตีโตเนี่ยนะคะ
อยากหรือเปล่าค่ะหรือก่อนที่จะมีการกินลูกเจี๊ยบเนี่ย
ไก่ตัวนี้เขาเคยอยู่ตัวเดียวโดดหรือเปล่า
พอมีลูกเจี๊ยบมาเลี้ยงด้วยกันเนี่ยมันก็เลยเข้าใจว่านี่คืออาหารของมัน

คุณผู้ชมสำหรับไก่พันดองเต่าหรือว่าไก่พันตีนโตสายพันธุ์เวียดนาม
เป็นไก่พื้นเมืองของประเทศเวียดนาม
โดยลักษณะของมันเนี่ยคือเท้าคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่ามันโตกว่าไก่ทั่วไป
ถามว่ามันกินได้ไหม เขาบอกว่านิยมเลยล่ะค่ะ
นิยมนำมาประกอบอาหารตีนของมันเนี่ยจะมีความอร่อย
เนื่องจากว่าใหญ่แล้วก็มีเนื้อ เยอะเนี่ย แบบนี้เลยนะ คะ เนี่ย ๆๆโอ้โฮ
โตเต็มวัยตีนของมันเนี่ยจะมีขนาดใหญ่
คือเท่าข้อมือของคนเนี่ยคุณผู้ชม
เท่าข้อมือของคุณเลยนะคุณสุภาษา ประมาณนี้เลยอะ
และคุณเชื่อไหมว่าถ้าเกิดโตเต็มวัยสักประมาณหกเดือน
ราคาขายของไก่ตัวนี้ ไก่ ไก่ดองเต่าเนี่ยหรือว่าไก่ตีนโตเนี่ยนะคะ

นี่ไงเป็นเหตุผลที่เจ้าของบอกว่าเกือบไปแล้ว
เกือบจะฆ่าไปแล้วแต่นึกได้ยับยั้งชั่งใจได้ว่ามันแพง
หลายหมื่นนึกถึงซุปเปอร์นะ
ต้องขนาดนั้นเลยใช่ไหม